เรื่องราวของคุณยายสมบุญเรือรั่ว
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ
กับชีวิตของคุณยายที่ค่อนข้างจะลำบากพอสมควร
ต้องมีการพายเรือไปแล้วต้องไปขายกล้วย
ซึ่งอยู่ในตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรี
คนเนี่ยก็แสดงความเห็นใจอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
ไทยรัฐทีวีของเราเองนะคะก็เกาะติดเรื่องนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันหน่อยถึงความยากลำบากของคุณยายค่ะ
เรือรั่วแล้วจะเอาเรือที่ไหนใช้อะค่ะ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวยายจมน้ำเร็วช่วยกันเร็วเร็ว โอ้เอายายขึ้นไปเร็วช่วยกันวิทย์น้ำเรือช่วยกันวิทย์น้ำเรือ อืม โอ้ ครับ นี่แหละค่ะ วินาทีตอนที่มีคนวิ่งมาแล้วช่วยยาย
ช่วยยายขึ้นจากเรือเพราะอะไรคุณ
เพราะเรือมันรั่วแล้วน้ำมันทะลักเข้าไปในเรือ
ปรากฏว่าเราไปทราบชื่อว่าคุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณยายสมบูรณ์มีทนานอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ
นี่แหละค่ะน้ำทะลักเข้าเรือที่ยายพายออกไปขายกล้วยอยู่ในตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เพราะดีชาวบ้านมาช่วยเหลือยายไว้ได้ทันและช่วยกันวิทย์น้ำออกจากเรือ

คุณแล้วเรือมันรั่วแบบนั้นถามว่าต่อให้วิทย์น้ำเรือมันก็ใช้งานต่อไม่ได้อยู่ดี
อันตรายนะครับเกิดจมหรืออาจจะคว่ำได้นะคุณยาย
คุณคะยายอายุแปดสิบห้าปีนะคะนะคะ
แล้วก็ดูสิต้องมีคนมานั่งพัดเนี่ยนั่งพัดให้ยายกลัวยายจะเป็นลมอะ
อายุเยอะแล้วจริงค่ะ
จะช่วยยายขึ้นมาได้ทันแต่หลายคนยังเป็นห่วงว่าแล้วยายจะใช้ชีวิตต่อยังไง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะพบแบบนี้ว่า
คุณดูทางเข้าออกนะเมื่อสักครู่เห็นไหมว่าเราต้องเดินลัดเลาะเข้าไป

ทีมงานเอาภาพนี้ก่อนนะเดินลัดเลาะเข้าไป
เข้าไปที่สวนผลไม้ของยายสมบุญ
คุณรู้ไหมว่าเขาต้องใช้เรือเป็นภาษณะหลัก
ออกไปขายกล้วยซื้อข้าวปลาอาหารมากินกันในครอบครัว
ไม่ใช่ง่ายสำหรับคนอายุแปดสิบห้านะคะ ครับ
คุณยายยังมีพี่สาวที่จะต้องดูแล
ซึ่งป่วยเป็นโรคชราชื่อว่านางชะมดอายุเก้าสิบเก้าปีคุณ
พี่สาวอายุเก้าสิบเก้า โอ้ ยายแปดสิบห้า

แล้วยังมีหลานชาย
หลานชายนี่ก็อายุไม่ใช่น้อยหกสิบเจ็ดปี
จะได้เป็นคนที่ช่วยดูแลคุณยายทั้งสองได้
ใช่ค่ะแล้วคุณรู้ไหมคะกลายเป็นว่ายายเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนเพราะอะไร
เพราะยายใช้เรือเนี่ยในการทำมาหากินแล้วเรือไม้อันนั้นน่ะมันเก่าแล้วไง
มันรั่วค่ะพอหลังเกิดเหตุเรือร่มเจ้าของท่าเรือเองก็มีการเอาเรือไปซ่อมให้ยายนะ
แต่ความเก่าของเรือคุณมันแช่น้ำมานานหลายสิบปี
มันก็มีน้ำรั่วซึมอยู่ตลอดละค่ะยายก็กังวลแหละเดี๋ยวพายเรือไปแล้วน้ำจะซึมเข้าเรือเนี่ยจนเรือมันล่มอีก
นี่แหละค่ะนี่นี่มีการเอาไปปะรอยรั่วอะไรให้นะคะแต่มันยังมีน้ำซึมอยู่
คุณบอมอภิวัตของเราค่ะเลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อย ไปเจอแหละบ้านไม้เนี่ยนะคะ อายุหนึ่งร้อยปี
คุณสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาค่ะ
หลังคาเนี่ยรั่วคุณดูสิ ก็ผุพังอะ บางจุดต้องทำไมรู้ไหม ครับ
เอาถังน้ำอะมาตั้งรองเอาไว้ เพราะมันผุพังหมดแล้ว
น้ำมันหยดมันรั่วลงมาใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วดูสิพื้นไม้อะมันแทบเดินไม่ได้
ด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยเป็นคานไม้พังไม่มีคานกลางยึดเอาไว้ด้วยนะ
เดินต้องเดินอย่างระวังแล้วคุณลองนึกภาพว่าคนชราอายุขนาดนี้เวลาเดิน
สภาพห้องครัวอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเนี่ยคุณลองดูนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นตรงห้องน้ำใช่ไหมอันนี้ห้องครัว
เราเห็นแบบนี้หลายคนก็เป็นห่วงยายนะคะ
คุณบอมก็เลยสอบถามนะคะไปที่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
แล้วก็ทางด้านของนายกอบตนะคะตำบลสี่หมื่น
รวมไปถึงทางสจจังหวัดราชบุรีด้วย
ลงพื้นที่ตรวจสอบบอกว่าจะมีทางช่วยเหลือยายสมบูรณ์ยังไง
ทางด้านของนายกอบตสี่หมื่นค่ะคุณรัตนพงศ์อภินันทกุลบอกแบบนี้นะคะ
ว่าก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้จริงๆหน่วยงานก็ไปดูแลตามขั้นตอน
ของทางราชการมาโดยตลอดนั่นแหละไม่ได้ทอดทิ้งลองฟังเสียงค่ะ
ผู้นำชุมชนทุกคนเข้ามาดูแลเยียวยาอยู่แล้ว
แล้วก็มีของมามอบให้อย่างเช่นข้าวสารอาหารแห้ง
มามอบให้เป็นระยะระยะอยู่แล้ว แล้วก็ทาง สถานีอนามัยใกล้เคียง
แล้วก็ส่งทางด้านของอสมเข้ามาตรวจตรวจโรคอยู่แล้ว
แล้วก็เข้ามาดูแลอยู่แล้วเรื่องของคุณยายที่นอนติดเตียง
แล้วก็คุณยายที่ผู้สูงอายุนะครับได้ดูแลดำเนินการอยู่ตลอด
ส่วนเรื่องความเป็นอยู่เรื่องของบ้านเนี่ยนะครับ
เราก็ได้ดูแล เป็นระยะระยะอยู่แล้วแต่ก็ในสภาพที่เป็นอยู่เนี่ย
สามารถที่ยังอยู่ได้ก็อาจจะมีหลังคารั่วน้ำรั่วในช่วงหน้าฝน
แต่ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยในบ้านนี้ได้โดยที่ไม่ได้นอนเปียกฝนครับ
เบื้องต้นก็นำเรียนเท่านี้ครับ
นี่แหละค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้หลายคนเป็นห่วงเนอะ
สภาพบ้านก็แบบนี้ด้วยคุณดูดิเนี่ย

ผมนึกว่าแค่ถังสองถังนี่คือวางเรียงเป็นแนวยาวไปตรงนู้นเลยนะฮะ
เรียงเลยค่ะคุณเพราะว่ามันรั่วลงมาทุกจุดนะคะเอาง่าย
นะคะตอนนี้หลายหน่วยงานพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ทางด้านคุณยานวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นตัวแทนพมของราชบุรีนะคะก็บอกว่าไปตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของคุณยายมาแล้ว
เห็นเรื่องปัญหาของที่อยู่อาศัยก็มีการประสานอบตสี่หมื่นลงพื้นที่มาสำรวจประเมินค่าใช้จ่ายนะคะ
เดี๋ยวจะมีการซ่อมแซมให้และเดี๋ยวจะจัดงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคม
ช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านยายให้ค่ะก็น่าจะเบื้องต้นประมาณสี่หมื่นบาท
ส่วนคุณยายชะมดเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคชราด้วยอายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วเนี่ยแถมเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก็ทราบมาว่ายังไม่มีบัตรคนพิการด้วยนะคะ เจ้าที่บอกเดี๋ยวจะประสานสาธารณสุขในพื้นที่มาประเมินเรื่องของความพิการ
และทำบัตรให้จะได้มีการรับเบี้ยคนพิการเพิ่มเติมส่วนรายได้ของครอบครัวเนี่ยก็ต้องถือว่าเนี่ย
ถือว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนเดี๋ยวต้องเสนอเรื่องนะคะไปพิจารณาให้การช่วยเหลือกันต่อไปค่ะ
เคสนี้นะครับเป็นผู้สูงอายุอยู่กันสามคนเดี๋ยวเราจะส่งเสริมให้ทางอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่ครับ
ลงพื้นที่ เยี่ยมบ้านติดตามข้อมูลนะครับว่าความเป็นอยู่ของคุณยายเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะประสานกับทางอาสาสมัครในพื้นที่ ที่จะติดตามความเป็นอยู่กับแกอีกทีหนึ่งครับ
หลายหน่วยงานช่วยเหลือนะคะคุณคิง ทีนี้ทางด้านของยายสมบูรณ์ล่ะเป็นยังไงยายยายรู้สึกยังไงบ้างมีคนเข้ามาช่วยเหลือยายแล้วนะ ครับ
หลังจากที่ข่าวออกไปเนี่ยยายบอกเออมีคนรู้จักมากขึ้นนะยายเขินนะ ยาย ดัง เออ คุณยายดังไงคุณยายก็ไม่ คิดว่าจะมาดังตอนอายุแปดสิบกว่า
แล้วยายบอกเฮ้ยมีคนรู้จักยายมากขึ้นจริงยายเขินแต่ยังไงยายก็ต้องออกไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นกิจวัตรของยาย
ก็ได้รายได้นะคุณครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท รายได้รวมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสามร้อย บาทต่อเดือน
ยายสมบูรณ์เองก็ต้องได้เหมือนกันเพราะชราไงแปดร้อยนะคะ
แล้วก็ยังมีของลุงสมศักดิ์เจ็ดร้อยบาท
ค่าขายกล้วยเนี่ยประมาณหนึ่งพัน
ตอนนี้เรือรั่วนะยอมรับเลยโอ้ชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบากจริง
แต่ดีใจคนมาช่วยยายเยอะยายบอกค่ะ
ใหญ่

ก็ขอบคุณเขาเนอะที่เขาลงพื้นที่มาช่วยเหลือ

ยังจะเอากล้วยพายเรือไปขายอะไรยังไง ก็มี

แต่เรือนี่จำเป็นกับแม่ไหม ต้องใช้ ทุกวันไอ้ใช้ ต้องใช้เรื่อยอะ อืม อืม
ไม่มีเรือก็ไปไหนไม่ได้ อืมเอางี้คุณผู้ชมดูเรือยายหน่อยไหม
อะดูเรือยายหน่อยเรือเนี่ยเป็นเรือสัมปั้นนะคะ
เป็นไม้สักค่ะขนาดสักแปดศอกความยาวก็สี่เมตรนะ
โอ้โหอายุคุมมันอะคุณอายุพอกับอายุยายเลย
เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะคะ โอ้ยายบอกตอนนั้นซื้อมา สี่พันห้าร้อย บาท ใช้นานมากนะครับ
ตอนนี้น่าจะราคาหลายหมื่นแล้วนะทีนี้ยายบอกยายต้องใช้เรือลำนี้ออกไปซื้ออาหาร
มากินอยู่ในบ้านตลอดแล้วก็ระหว่างที่คุยกับคุณบอมของเราเนี่ย
ยายบอกด้วยนะเดี๋ยวขอตัวพายเรือออกไปก่อนได้ไหมทั้งที่รู้ว่าน้ำมันก็ยังซึมมาอยู่ในเรือ
ทีมข่าวเราเองคุณบอมเองก็ทักท้วงยายไม่เอาอันตรายยายบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวพายไปวิทย์น้ำไปแทนโอ้ยายอะแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเอาเรือเกิดจะต้องไปซ่อมไปอะไรมันใช้เวลาเป็นเดือน
เอาอย่างนี้ก็ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนที่ห่วงยายให้ความช่วยเหลือยายนะ
คุณบอลและทีมงานเห็นท่าไม่ดีนะถ้าเกิดว่ามีพายุเนี่ยโอ้โหเข้ามาเราจะทำยังไง
ต้องขนของตรงอะไรอีกเดี๋ยวเรือมันหนักขึ้นมาน้ำมันซึมเข้ามาอีก
เกิดเป็นอันตรายขึ้นมาสุดท้ายทำยังไงรู้ไหมทีมข่าวเรา ทำไง
ตัดสินใจพายายขึ้นรถเลยยายคุณบอมบอกไปกับผมมา
ไปซื้ออาหารสดที่ตลาดกันอยากจะซื้อของมาทำกับข้าวใช่ไหมไป
เดี๋ยวไปทำกับข้าวไปซื้อกันก่อนนะเนี่ยแหละค่ะก็ตอนนี้ก็ถือว่า
เป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ เชื่อว่ามื้ออาหารเย็นนี้เนี่ย
ที่คุณยายซื้อเนื้อหมูซื้ออาหารทะเลกุ้งหมึกไปเนี่ย
น่าจะเป็นมื้อที่อบอุ่นใจแล้วก็มีความสุขที่สุดอีกมื้อหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
คุณบอมไม่ได้บอกมานะว่าได้ทานฝีมือยายไหม